เพราะว่าส่วนหนึ่งที่สภาพอากาศเนี่ย
ฝนตกหนักช่วงนี้ทำให้น้ำในแม่น้ำต่างไหลเชี่ยวกราก
แล้วก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เมื่อวานี้ทำให้เกิดเหตุเรือร่มด้วย
ที่เรือล่มหน้าวัดสนามชัยที่จังหวัดพระนครสุธิยา

ปฏิบัติการในการที่จะค้นหาผู้ที่ศูนย์หาย
ปฏิบัติการในการกู้ศพผู้เสียชีวิต
ล่าสุดมีความคืบหน้าออกมาอีกแล้ว
ว่าสามารถที่จะกู้ศพขึ้นมาได้อีกสามศพ
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวเองก็เตือนผู้ประกอบการด้วย
บอกว่าช่วงนี้หากจะเดินเรือโดยสาร
ต้องระมัดระวังหน่อยปัจจัยหลายอย่างอย่างที่บอกไปนะครับ
ติดตามรายงานสดมาได้นะครับจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มนะครับ
รายงานจากท่าน้ำหน้าวัดสนามชัยจังหวัดพระนครสิทธิยาครับ

สำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะครับในการค้นหาผู้สูญหาย
แล้วก็ค้นหาศพของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เรือล่ม
บริเวณหน้าวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขณะนี้นะครับพบศพผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกสามศพนะครับ
โดยรายล่าสุดนั้นเป็นหญิงอายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร

ก็ได้เน้นย้ำเน้นย้ำนะครับให้ผู้ประกอบการเดินเรือนะครับ
เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือให้มากยิ่งขึ้น
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารครับ
นี่คือบรรยากาศขณะนำศพของเด็กชายนวพัฒน์กระจ่างแสง
อายุแปดปีนะครับขึ้นมาจากท่าน้ำวัดสนามชัย
หลังพบศพที่บริเวณวัดไก่เตี้ย
ห่างจากวัดสนามชัยจุดเกิดเหตุประมาณแปดร้อยเมตร
เมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติที่มาเฝ้ารอรับศพ
จากนั้นเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยพระนครศรีอยุธยานะครับ
ว่าพบอีกหนึ่งศพเป็นหญิงบริเวณวัดพนันเชิง
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณเจ็ดร้อยเมตร
ทราบชื่อคือเด็กหญิงนัสรีนบุญรักษ์อายุ สิบสาม ปี
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เวลาประมาณสิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที
ชื่อนางมัธรีนะครับรักพงศ์อายุสี่สิบแปดปี
ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
บรรดาญาติพี่น้องที่มารอรับศพครับ

มียอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดสิบแปดคน
ผู้สูญหาย สิบเอ็ด คน ผู้บาดเจ็บทั้งหมด สี่สิบสาม คน
ด้านพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานะครับ

ในการขนย้ายศพรวมถึงการค้นหาศพด้วยนะครับ
พร้อมทั้งได้ฝากเตือนไปยังผู้ประกอบการ
ให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือมากยิ่งขึ้น
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร เราก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่าเรือบรรทุกนักท่องเที่ยวนี่มีปริมาณมากนะครับนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามามากนะเพราะฉะนั้นในส่วนของเรือขณะผมต้องเรียนว่า เรือนะครับตอนนี้เรือในแหล่งน้ำทั้งหมดนะครับนะเราก็ได้มีให้ให้จัดทำประกันภัยอยู่แล้วนะครับพร้อมทั้ง มีการตรวจเรือโดยเข้มงวดอยู่แล้วทุกสัปดาห์นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ย ในมาตรการเนี่ยเราก็มีมาตรการอยู่แล้วนะ
จ้าของเรือด้วยนะครับนะก็ต้องให้ความร่วมมือ
นะครับในการที่จะปฏิบัติตามกฎหมาย
หรือว่า ในเรื่องของกฎความปลอดภัย

นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปนะฮะเรือลำใด
หรือว่าผู้ประกอบการท่านใดที่ยังละเมิดต่อกฎหมาย
ในส่วนของตำรวจในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวนะ
ก็จะดำเนินการกวดขันบังคับใช้กฎหมายโดยเข้มงวดนะครับ
ขณะที่นายวิเชียนเปมานุกรรัก
ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอายุทยา
กล่าวว่าได้เชิญนายสุนทรพันธ์เสือทอง

และนายวิรัติชัยสิริกุลผู้ควบคุมเรือ
มาสอบถามรายละเอียดและตรวจสอบหลักฐานใบอนุญาต
โดยพบว่าใช้เรือนะครับหมดอายุวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพัน
จากนั้นนะครับเจ้าท่าได้นำเรือตรวจการสองหนึ่งศูนย์ไปที่เกิดเหตุ
พร้อมรักษาการควบคุมการจราจรทางน้ำ
ร่วมค้นหาผู้เสียชีวิตและผู้สูญหาย

และนำทุ่นเครื่องหมายการเดินเรือล้อมที่เกิดเหตุ
จากนี้นะครับยังได้ออกหนังสือแจ้งความกับผู้ควบคุมเรือเจ้าของเรือ

โดยมีนายนัทจับใจรองอธิบดีกรมเจ้าท่า
เป็นผู้อำนวยการศูนย์ ประชุม
เพื่อสรุปหาแนวทางดำเนินการทั้งการเยียวยาและการดำเนินคดี

ทีมข่าวได้โทรศัพท์ไปสอบถามนายสรศักดิ์แสนสมบัติอธิบดีกรมเจ้าท่า

วันนี้ยังไม่มีการดำเนินการกู้ซากเรือ
หรือพลิกเรือหาผู้สูญหายแต่อย่างใด
เพราะกลัวอันตรายนะครับจากระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น
และพบว่ามีทรายไหลเข้าไปในท้องเรือจำนวนมาก
เบื้องต้นได้เชิญเจ้าของเรือนะครับไปปรึกษาหารือในเรื่องของการขนย้ายเรือต่อไปครับ

วันนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นก็จะดำเนินการที่จะค้นหาศพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
และทางไทยรัฐทีวีของเรานั้นก็จะเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่องครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ